ตอนแรกนั่งสมาธิกำลังนิ่งเลยครับมีเสียงเสียงหนึ่งบอกมาว่า
ต้องช่วยคนนะบอกป้าว่าต้องไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวัน
ไม่งั้นป้าจะตายภายในหกเดือนหลังจากนั้นสามเดือนได้ครับ
ป้าไม่ยอมไปสักทีป้าเสีย
ในขณะที่ดาวอังคารโคจรผ่านโลกในในสามสิบองศาเนี่ยใช้เวลาสี่สิบห้าวัน
แต่ท่านวิปริตในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาอันนี้น่ากลัว
มันจะเกิดการขัดแย้งเรื่องเก่าๆจะถูกขุดมาปะทุอีกครั้งหนึ่ง มูไนท์วันอังคาร